ตลาดสดชิสาจ้าตรวจเข้มอย่างดีมาตรการป้องกันโควิดนี่อันดับหนึ่ง
ดูแลลูกค้าดีนะเดี๋ยวเขามาซื้อของจะได้ปลอดภัยกันนะคะ
รุณสวัสดิ์นะคะรู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานสภาพอากาศให้ทราบกันแล้ว
ก่อนที่หลายท่านจะออกไปทำงานกันในเช้าวันนี้นะคะ
คุณทัศนัยอยากจะให้หิมะตกตอบเลยตรงนี้ว่าคงไม่ได้แน่นอน
แต่ที่ใต้ก็คือฝนตกภาคใต้นะคะระยะนี้ก็คือวันที่หกและวันที่เจ็ดค่ะ
ภาคใต้ต้องเฝ้าระวังโดยเฉพาะภาคใต้ตอนล่าง
กรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศเตือนฉบับที่เก้ามาแล้วนะคะ
มาดูกันหน่อยค่ะว่าพื้นที่ไหนบ้างที่จะต้องรับมือกับฝนตกนะคะ
ถ้าดูจากภาพถ่ายดาวเทียมนี้แล้วค่ะ
เราจะเห็นกลุ่มเมฆปกคลุมอยู่ทางตอนล่างของประเทศนะคะ
ที่ติดกับมาเลเซียนะคะ
ซึ่งถ้าดูเพิ่มเติมจากแผนที่อากาศ
เราจะเห็นว่าเส้นสีน้ำเงินพันสิบตรงนี้นะคะ
พาดผ่านตอนล่างนับตั้งแต่สุราชธานีลงไป
บริเวณดังกล่าวก็จะมีความร้อนมีความชื้น
ทำให้เกิดเมฆและฝนตกลงมา
ส่วนตอนกลางเส้นพันสิบสองร้อนอบอ้าวปกคลุมอยู่
ทำให้กรุงเทพก็จะอุ่นขึ้นแล้วนะคะ
แต่ว่าเหนืออีสานตอนบนเนี่ยยังคงสัมผัสได้ถึงลมหนาวลมเย็นกันอยู่บ้างนะคะ
โมเดลเพิ่มเติมจากโมเดลนี้นะคะว่าพื้นที่ไหนอุณหภูมิจะเป็นเท่าไหร่
อย่างพื้นที่กรุงเทพมหานครนะคะอุณหภูมิก็จะอยู่ที่ประมาณสักยี่สิบองศา
บวกลบประมาณนี้นะคะเช้าเช้าเนี่ยจะหมอกลงด้วยเหมือนกัน
อากาศก็ดีส่วนพื้นที่อื่นเนี่ยนะคะก็เรียกว่ากำลังสบายนะคะ
ถามว่าจะหนาวอีกไหมมีโอกาสแต่สภาพอากาศเปลี่ยนแปลง
อย่างเมื่อวานนี้ดิฉันคาดการณ์ว่าสักวันที่สิบ สิบเอ็ดเนี่ยจะหนาว
วันนี้มาดูอีกทีหนึ่งโอกาสหนาวไม่เท่าไหร่แล้ว
เดี๋ยวยังไงต้องรอติดตามใกล้อีกทีหนึ่งนะคะ
ส่วนเรื่องของฝนบ้างค่ะคุณผู้ชมต้องให้ความสำคัญในช่วงนี้
เพราะว่าภาคใต้ฝนตกต่อเนื่องเลยนะคะ
ก็จะตกหนักมากหน่อยคือแถบจังหวัดสุราธานีลงไป
เนี่ยนะคะลงไปหมดเลยจนถึงสี่จังหวัดภาคใต้ตอนล่าง
คือสงขลาปัตตานียะลานราธิวาสเช้าเช้าแบบนี้
ตกบ่ายมาเนี่ยจะซาลงไปแล้ว
แต่นอกจากฝนค่ะคุณผู้ชมคลื่นก็สูงนะคะ
คลื่นเนี่ยจะสูงประมาณสักสามเมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าขนอง

คือถ้าเป็นสีน้ำเงินเข้มเนี่ยก็ต้องระมัดระวังแล้ว

ก็เลี่ยงการเดินทางในช่วงที่มีฝนตกแบบนี้นะคะ
ส่วนอ่าวไทยตอนบนก็คลื่นประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรนะคะ
คุณผู้ชมค่ะอยากจะพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดจังหวัดนี้กันหน่อยค่ะ
เพราะว่ามีความน่าสนใจอยู่อย่างหนึ่งนะคะคุณผู้ชม
ก็คือเรื่องราวของการท่องเที่ยวนะคะ
สะแก้วนั่นเองค่ะอุทยานแห่งชาติปางศรีดาตอนนี้คุณผู้ชมค่ะ
ต้องบอกนะคะว่าธรรมชาติสวยตอนนี้ขอปิดก่อนนะคะ
เป็นการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้า
ทางอุทยานแห่งชาติปางศรีดาจังหวัดสาแก้วก็เลยขอประกาศว่า
ปิดให้มาท่องเที่ยวเป็นการชั่วคราว
จนกว่าสถานการณ์จะเข้าสู่ภาวะปกติ
ซึ่งระหว่างที่ปิดก็ได้มีการทำการฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อโรคนะคะ
ทำความสะอาดที่พักอาศัยป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโรค
ส่วนใครที่จองบ้านพักเอาไว้เนี่ยไม่ต้องกังวลนะคะ
สามารถติดต่อขอรับเงินคืนได้กับทางอุทยานเลยนะคะ
เดี๋ยวสถานการณ์ผ่านพ้นไปก็กลับมาเที่ยวกันใหม่ได้
ถือว่าทำให้ธรรมชาติที่ฟื้นตัวด้วย
ขณะที่สถานการณ์โควิดสิบเก้าก็ทำให้นักท่องเที่ยวไปเที่ยวสวนสัตว์น้อยลงเหมือนกัน
เห็นสองตัวนี้ไหมคะเจ้าบ๊วยกับเจ้าแบงค์ค่ะ
เสือโครงเบงกอลที่คุ้มเสือเชียงใหม่ตอนนี้เหงาหน่อยนักท่องเที่ยวไม่มาหา
เจ้าหน้าที่ก็เลยจะต้องหามาตรการจัดเวรยามมาคอยกอดนี่แหละค่ะ
มาเล่นด้วยแหมเสือนะคะไม่ใช่แมวเล่นสนิทสนมกันขนาดนี้
ต้องบอกว่าพี่เจ้าหน้าที่เขามีความคุ้นเคยค่ะก็จัดกิจกรรมนะคะ
ให้มากอดเสือวันละสองชั่วโมงแต่ทางคุ้มเสือฝากมาบอกว่าช่วงนี้นะ
ยังไปเยี่ยมชมครอบครัวน้องเสือกันได้เขาไม่ปิดนะคะ
แต่ว่าไปเนี่ยก็ต้องปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโควิดอย่างเข้มงวดนะคะ
ทางคุ้มเสือบอกว่าปลอดภัยอย่างแน่นอนนะคะ
แน่นอนค่ะคุณผู้ชมเราเองก็ต้องระมัดระวัง
ถ้าเลี่ยงไปได้ก็ดีช่วงนี้เนี่ยพยายามอยู่ที่บ้านไว้ก่อนน่าจะดีกว่านะคะ
เพราะว่าเชื้อโรคมันอยู่ที่ไหนเราก็มองไม่เห็น
ยิ่งอากาศหนาวลมแผ่วแบบนี้เชื้อโรคสะสมเยอะ
แต่ถ้าใครจำเป็นจะต้องไปตลาดจับจ่ายซื้อของ
อันนี้มันก็เป็นของที่เราเลี่ยงไม่ได้ใช่ไหมคะ
ก็หาแม้ใส่นะคะเจลล้างมือทำความสะอาดให้ดี
ถ้ามาตลาดสดที่สาแล้วก็รับรองปลอดภัย

ก็ตรวจวัดอุณหภูมิด้วยนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ขอเรียนเชิญนะคะดิฉันขอไปดูแลลูกค้าก่อนสวัสดีค่ะ อะจ้า ไปจ้า